ไปต่อที่เหตุประทึกกลางเมืองพัทยากันหน่อย
หนุ่มลูกจ้างไปขโมยรถในจ้าง
นายจ้างเขารู้เขาขับรถตามพอไปเจอปุ๊บ
สุดท้ายจะเป็นยังไงไปดูภาพเหตุการณ์นี้ครับ
ดูสิฮะโอ้โหแล้วกลางเมืองเลยนะครับ
คนเต็มไปหมดรถก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะนะฮะ
ได้ยินเสียงผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของรถพยายามตะโกน
แล้วก็มีลูกน้องอีกสองคนช่วยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ล่า
รถกระบาดสีดำคันนี้แล้วก็ตะโกนบอกชาวบ้านว่า
ขโมยรถขโมยรถช่วยด้วยนะครับ
แล้วคนที่ขับรถของเขาไปก็เป็นลูกจ้างของเขา
คือชาวบ้านก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น

จราจรก็เนี่ยนะคะหนักแน่นเลยนะ
ซึ่งเห็นไหมว่าตรงท้ายรถเนี่ยมีผู้ชายร่างใหญ่ถอดเสื้ออยู่
ก็คือเป็นลูกน้องของเจ้าของรถนั่นแหละ
ที่พยายามไปทุบกระจกให้มันแตกเพื่อให้คนขับข้างใน
ซึ่งเป็นลูกน้องอีกคนที่ขโมยไปหยุดรถ
แต่ไม่สำเร็จคนขับก็ไปครับหนีไปเรื่อยครับ
เฉียวชนรถชาวบ้านไปเฉียวชนนักท่องเที่ยว

จนไปถึงกลางซอยรถมันติด
รถมันติดปุ๊บกระบะไปต่อไม่ได้
ลูกน้องที่ขึ้นไปท้ายกระบะกระโดดลงมา
พยายามจะเอามือต่อยประตูให้มันแตก
จังหวะนั้นคนร้ายที่ขโมยรถเปิดประตู
แล้วก็กระโดดออกมาวิ่งหนีไป

แต่สุดท้ายไม่รอดเพราะชาวบ้านเขาช่วยกันจับตัวเอาไว้ได้
ใกล้กับจุดที่เขาจอดรถทิ้งเอาไว้นั่นแหละ

ชาวบ้านเยอะเลยเพราะว่าคนที่เขาโดนรถชนเขาก็ตามมา
สุดท้ายตำรวจเข้าไประงับเหตุนี่

ชื่อว่านายนพดลอายุยี่สิบห้าปี

ผมแค่ยืมรถจะขับไปเยี่ยมญาติที่ล้มป่วยอยู่ต่างจังหวัดเท่านั้น
ผมไม่คิดว่ามันจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้

ชื่อว่าคุณชนะนิการนะครับคุณชนนิการ

คือไปขโมยรถกระบะตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแล้ว
เธอก็ได้บอกแสว่าเอ๊ะเหมือนเขาไปคบหาผู้หญิงคนหนึ่งในซอย
ซอยหนึ่งที่ชื่อว่าซอยบัวขาวในย่านย่านแถวพัทยา

คือตอนนั้นผู้หญิงยังไม่ทราบว่าเขาขโมยรถไป
พอถึงเวลานัดนพดลขับรถคันที่ขโมยไปจริงครับ
แล้วเจ้าของเขาดักรออยู่แล้วก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามคลิปเลย
แน่นอนเจ้านายเขาเจ้าของรถยืนยันว่าจะดำเนินการอย่างถึงที่สุด
ถึงแม้จะอ้างว่าขอยืมรถไปเยี่ยมญาติก็ตาม

ก็เกิดเหตุตกออกตกใจกันเลยนะคะกลางถนนเลยค่ะ